แต่เราไม่ได้คิดถึงว่าแบบมันเป็นโน้ตที่เด็กจะจำได้
ใช่ใช่คือเอางี้ดีกว่าไม่ได้คิดถึงหน้าเด็กๆเลย

คือปกติก็จะมีแบบว่าพี่ขอถ่ายรูปหน่อยแบบอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็มาโอบเข้ามาโอบเรามากอดเราอะไรกันเรา

แล้วสักพักหนึ่งหน้าเวทีมันก็เริ่มมีเด็กๆ
เป็นกลุ่มๆเหมือนแบบเหมือนสมัยเด็กๆที่เราแบบ
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผมต้องจับมือเด็กๆบ่อยขึ้น
เพราะว่าเดี๋ยวหลับก่อน

ใช่เพราะว่ามันมันสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วครับ

ถ้าเราไม่แบบ อ่าจับมือน้องๆไว้หน่อย

เขาก็จะจะได้รู้สึกว่าเออยังตื่นอยู่
พอแบบพอจบโชว์ปุ๊บจะได้กินนมแปรงฟันเข้านอนเลยอะไร
ผมคิดว่าในอัลบั้มก็คงจะพยายามทำเพลงที่มันไม่มีคำหยาบให้ให้ได้มากที่สุด
เพราะว่าผมมองว่าวันหนึ่งเด็กโตขึ้นก็คงต้องพูดคำหยาบแหละ
แต่ว่าในวัยที่เขายังไม่สามารถแยกแยะได้หรืออะไรได้อะ
ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ได้ ผมว่ามันน่าจะดี
อะเป็น กลายเป็นขวัญใจฟันน้ำนม ตอนนี้คือแบบ
รู้สึกคำนี้เป็นไงบ้างคะ?
รู้สึกตั้งตัวไม่ทันครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือ
แต่ว่าอยู่ดีชีวิตมันพลิกเปลี่ยน

ก็ค่อนข้างตั้งตัวไม่ทันครับ
เพราะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมาทางนี้เลยครับ
ใช่แล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้น
แล้วก็ อิ่มเอมหัวใจจากจากการที่เราได้ได้ไปเจออะไรหลาย ๆ อย่างในช่วงนี้ครับ
ที่ได้ยินว่าเอาเพลงนี้มันไปอยู่ในใจของน้องๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น เป็นยังไงบ้าง? ครับ
ตอนนั้นช่วงแรกมันเป็นช่วงเหมือนแบบเด็กๆเริ่มร้อง
เราก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะแบบจำง่ายอะไรเงี้ย
พักหนึ่งเริ่มมีคลิปแบบว่าน้องๆร้องในแบบว่าสวนสัตว์นู่นนั่นนี่
เอ้ย ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
คือตอนนั้นแบบเห็นตอนที่เห็นครั้งแรกคือตอนที่ร้องกันได้ดังแล้วด้วยครับ

ก็เลยไม่รู้ว่ามันเริ่มจากตรงไหนเป็นจุดแรก ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าอะไรมันคือจุดเริ่มต้น แต่ว่าตอนนั้นอะเราก็เหมือนตลกตลกกันว่าแบบ เอ้ย

เพราะว่าเพลงมันเหมือนค่อนข้างแบบโหวกเวกโวยวายครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะเข้ากับเด็กๆ แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าเด็กๆชอบอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าเราเอง ติดตามคลิปต่างๆที่ อืมที่น้องๆ ร้อง ใช่ น้อง ใช่ใช่ ใช่ก็

แล้วก็เหมือนพวกเราชอบแบบวิเคราะห์ด้วยครับ
เราก็ดูสนุกไปด้วยแล้วเราก็เหมือนกับว่า
วิเคราะห์ไปด้วยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะอะไรเงี้ย

อะไรที่ทำให้มันแบบเข้าไปอยู่ในใจเขาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเราวิเคราะห์แล้วแล้วสรุปแล้วมัน ได้ได้ แล้วว่ามันตรงไหน มัน

แต่ว่าอย่างที่บอกคือพวกผมมาทำงานเบื้องหลังกันมานาน

เราก็เลยรู้สึกว่าการวิเคราะห์ไม่รู้ว่ามันตรงจริงๆเปล่า
แต่ว่าพอเรามานั่งวิเคราะห์จริงๆ คือแบบว่า

เมโลดี้ส่วนหนึ่งก็คือแบบมันเป็นเมโลดี้ง่ายๆ
ย้ำอยู่สาม สองสาม เมโลดี้ เหมือนเป็น

ไม่คือตอนแรกที่เราทำเมโลดี้แบบเนี้ย

พอเรามีมีมีใช่มีประโยคนี้มาแล้ว จะ

เราคิด แค่ว่า คำคำนี้มันเป็นวลีที่มันแบบติดหู นะครับ ใช่

มันเป็นโน้ตที่เด็กจะจำได้ ใช่

ใช่แต่ว่าพอเรามานั่งวิเคราะห์กันจริง

แล้วก็โน้ตคล้ายๆกับพวกเพลงกล่อมเด็กอะไรเงี้ย
แล้วก็มีจังหวะให้แบบว่า

แล้วก็เนื้อหาพยัญชนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ

นี้มันถูกยกเป็นแบบเพลงชาติเลยอะ

โอ้โหก็ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าแอบรู้สึกว่ามันก็มันก็ดีต่อคนทำเพลงเนาะ
เหมือนกับว่ามีมีคนชอบเยอะ
คือมันมันค่อยๆเริ่มมาตอนช่วงเนี้ยครับ

เพราะว่าสถานที่ที่เราไปเล่น

พี่ขอถ่ายรูปหน่อยแบบอะไรอย่างเงี้ย

สักพักหนึ่งหน้าเวทีมันก็

เป็นกลุ่มๆเหมือนแบบเหมือนสมัยเด็กๆ

ห้ามขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ เออจริงเหรอ ใช่ ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นก็โหแปลกนะผมแบบเล่นดนตรีมาก็ไม่เคยเจอแบบนี้
เราก็เลยกลายเป็นว่าโอเคมันมันมันเปลี่ยนไปแต่มันก็ไปใน way ที่มีความสุขมากขึ้นครับ
แล้วก็มันทำให้มันทำให้หนึ่งโชว์ใน สี่สิบห้า นาทีมันต้องเปลี่ยนรูปแบบการ โชว์ ต้อง ปรับเปลี่ยนการ entertain อะไรอย่างเงี้ย พอ performance เราอะไรอ่าการสิ่งที่เปลี่ยนไปคือผมต้องจับมือเด็กๆบ่อยขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวหลับก่อน เพราะ เพราะว่า ใช่ เออ กว่าจะถึงเพลงนั้น บิวบิวบิว
เพราะว่ามันมันสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วครับ

ถ้าเราไม่แบบ อ่าจับมือน้องๆไว้หน่อย

เขาก็จะจะได้รู้สึกว่าเออยังตื่นอยู่
พอแบบพอจบโชว์ปุ๊บจะได้กินนมแปรงฟันเข้านอน

กลายเป็น กลายเป็นผู้ชายอบอุ่นเฉยเลย อะแล้ว ที่พี่บอกว่าให้แปรงฟัน ด้วยอะเป็นมีที่มายังไง ใช่ จ

มันเหมือนกับว่าพอเราจะพูดกับเด็กอะ

เด็กๆอะน่าจะแบบนอนดึกแล้วไม่ค่อยแปรงฟันกันแน่เลย

ผมก็เลยคิดว่าเออคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย

อย่าลืมนะไปแปรงฟันกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนพูดแบบปกติ

แฟนเพลงหรือว่าที่ต่างๆ

ทำให้เวลาไปทัวร์ไปเล่นคอนเสิร์ตต้องหาเรื่องราวที่จะสื่อสารไปถึงเด็กๆได้ ด้วย ใช่หา เรื่องคุยจะ ได้เข้าถึง อะไรขึ้นมา ใช่ ใช่เหมือนเหมือน ใช่อย่างล่าสุดอย่างล่าสุดตอนผมคุยกับเอ่อแฟนเพลงที่เป็นโตๆหน่อยอะ เซน ชอบนิทานเหรอ อืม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
โอเคดีที่เราอะเขียนเพลงไม่ค่อยมีคำหยาบ ใช่ใช่โดยโดยโดยโดยปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็กลับมาเช็คนะว่าแบบว่ามันมีคำแบบสบถเล็กๆมั่งไหมอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่มีเลยก็เลยเป็นความโชคดีไปแล้วผมคิดว่าในอัลบั้มก็คงจะพยายามทำเพลงที่มันไม่มีคำหยาบใอ๋อจะทำห้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าผมมองว่าวันหนึ่งเด็กๆ

แล้วก็มา กอดขาแล้วเขามาสองคนครับ น้องอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้กอดชี้แล้วก็นี่พ่อเธอใช่ไหม เออเออ ใช่ เนี่ยแหละพ่อเธอ แล้วแล้วมีของขวัญ
ของขวัญ เด็กๆอ่า ล่าสุดมีแบบเป็นทิปเป็น แบบว่าพ่อแม่ก็ยื่นยื่นยื่นทิปให้แล้วน้องๆอะเวลาเขาให้อะเขาก็ให้ เออแบบ ของแปลกๆที่ มี อ่า
ด้วยความรู้สึกของเขาก็คือให้ทีเดียวหมดเลยอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็อุตส่าห์เตรียมไว้เป็นปึกๆอะไรเงี้ย ค่อยๆย่อยให้
ใช่ยังยังไม่มีของขวัญแปลกๆขนาดนั้นแต่ว่ามีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมแบบว่าตราตรึงใจอยู่
ก็คือโดยปกติอะเวลาผมไปเล่นอะแล้วเวลาผมเจอคนเมาอะคนเมาจะชอบแบบว่าล็อกคอผม
แล้วแบบถ่ายรูปแบบเอ้ย story ไอ จี หน่อยอะไรเงี้ยแบบรุนแรงนิดนึงแต่ว่าเข้าใจได้
แต่ว่ารอบล่าสุดคือผมเจอเด็กน่าจะประมาณสักสองสามขวบ คือพ่อแม่ก็อุ้มมาอย่างนี้ ผมก็อยู่ด้านนี้
กอดคอ แล้วพอเด็กสาม สอง หนึ่งเด็กดึงคอผม อย่างเงี้ย ผมแบบฮะนี่คือเด็กสองสามขวบเหรอ
เด็กที่เขาโตมาในใน gen เนี้ยมันมันคือ ลุคหรืออะไรแบบผมอะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา อืม
เขาคือเขาไม่ได้ทรีตเราว่าอ๋อคือคนศักดิ์คือน่ากลัว
แต่เหมือนกับว่า มันเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่เขาเคยชินอยู่แล้ว
เขาเขาไม่น่าจะรู้สึกว่ามันแตกต่าง อืม
เขาก็เลยเหมือนกับว่า แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติว่าแบบเขาแบบ
รักเราไม่ว่าจะด้วยผลงานหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขกับเพลงของเราอะไรเงี้ย
เอ่อร้องไปเรื่อยๆแล้วก็หันไปแล้วแม่ก็
กินนมอยู่ พกขวดนมมาด้วยผมก็แบบโอ้โห
มันขนาดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยก็จริงๆอยากฝากไว้นิดนึงครับ
ถ้าพาเด็กๆมาอาจจะหาแบบพวกแบบ headphone หรืออะไรที่มัน safe
หูของเขาอะไรเงี้ยจะได้แบบดูคอนเสิร์ตไปด้วยกันได้ อื
ใช่ใช่ใช่ของขวัญวันเด็กที่ที่ที่ออก ไปใช่ไหมครับเอ่ออ๋อโอเค ใช่ใช่
สร้างสรรค์ความคิด ผูก มิตร ซื่อตรงผูก มิตร ซื่อตรง
ก้าวอย่างมั่นคง ฟังทรงอย่างแบด ใช่เอ่อคิดคิดคิด อ๋อ
คิดแบบค่อนข้างเร็วแต่ว่าใช้เวลาคิดแบบกว่าจะเหมือนเขาขอมานานแล้วครับ
เราก็คิดไม่ออกเพราะเรารู้สึกว่าพอเป็นการคิดคำขวัญอะ
มันเหมือนกับว่าพอมันไปถึงเด็กๆแน่นอนเด็กๆรับเข้าไปละ
ผมเลยรู้สึกว่าเออละเมียดละไมกับมันหน่อย ผมรู้สึกว่าสร้างสรรค์ความคิด
เพราะว่าตอนเด็กผมเป็นคนที่รู้สึกว่า คนที่มีความคิดสร้างสรรค์
มันจะสามารถเอาตัวรอดในสังคมได้ สามารถเขาเรียกว่า ดิ้นรนแล้วก็สามารถ พลิกแพลงได้เสมอ
แล้วก็ทำให้เรามีอารมณ์ที่ดีอยู่เสมอใช่ แล้วก็พอยิ่งเราทำงานในในงาน art ด้วยอะ
ผมรู้สึกความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งสิ่งจำเป็น ใช่ แล้วก็ ผูกมิตรซื่อตรง
ใช่ไหม ใช่ก็คือ ใช่อ่าก็คือพยายามคบมิตรที่ที่ที่มีความซื่อตรง ใช่ เออ ใช่
หรือว่าเราเองก็ต้องซื่อตรงกับเขาเพราะว่าการที่เราจะใช้ชีวิตบนบนบนโลกนี้ได้อะ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยคิดว่าการคบมิตรไว้อาจจะไม่ต้องเยอะ แต่ว่าขอแค่มีมิตรที่เป็นมิตรแท้แล้วก็ซื่อตรงก็จะดีกับเรา
แล้วก็ก้าวอย่างมั่นคงก็คือเอ่อผมรู้สึกว่าการก้าวไปข้างหน้าแบบรวดเร็วอะจริงๆมันดีมันตื่นเต้นมันสนุกสนาน
แต่ว่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราต้องการก้าวไปอย่างมั่นคง
ก็คือค่อยๆก้าวไปหรืออาจจะวางแผนเตรียมทุกอย่างให้มันดีในอนาคตนะครับ
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะให้รู้สึกว่า เออ เราไม่ต้องไปเร็วเท่ากับคนอื่นก็ได้
ต้องอยู่ในมาตรฐานของคนอื่นแต่ว่าเราต้องก้าวอย่างมั่นคงในแบบของเรา
แล้วก็ฟังทรงอย่างแบดคืออันเนี้ยผมมาพยายามด้นกลับมาที่เพลงของตัวเองเพราะผม จะฝาก tie-in จัดเลย
เพราะผมจะฝากเพลงของตัวเองแต่ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นความไม่จริงจังอะ
นั่นหมายความว่าชีวิตเราอะมันต้องอยู่ในความสนุก
ไม่ว่าจะทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นความซีเรียสขนาดไหนอะ
กลับมาแล้วอะมันจะต้องอยู่ในความสนุก
เราจะต้องสนุกกับชีวิตเพราะว่าเรามีชีวิตแค่ครั้งเดียว
ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะได้มีชีวิตในชาติหน้าอีกไหม